ไปดูเรื่องนี้ฮะน่ารักตะมุตะมิเลยนะฮะ
เพราะว่าที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเขามีหน้ากากเฟสชิลไว้ให้แก่
หนูน้อยตัวเล็กทารกที่เพิ่งคลอด
ปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าคุณหมอพยาบาลคือต้องใส่เฟสชิล

แต่นี่คือแบบ baby แรกเกิดเพิ่งอูแวะอูแวะมาก็ใส่ face shield เหรอคะ แล้ว
ก็เป็นขนาดที่พอเหมาะพอเจาะกับหนูน้อยจริงเลยนะ

เล็กมาก นะฮะหนูน้อยเกิดออกมาก็บอกว่า
พี่พยาบาลนี่อะไรครับเนี่ยเอามาใส่ที่หัวผมเนี่ย

ก็โพสต์ภาพทารกใส่หน้ากากเฟสชิลแบบนี้นะครับพร้อมกับข้อความบอกว่าที่โรงพยาบาล
สมุทรประการมีมาตรการเสริมเกราะป้องกันให้กับเจ้าตัวน้อยและผองเพื่อนเป็นพิเศษ ด้วยเฟสชิลสำหรับทารกแรกเกิด น่ารักตะมุตะมิมากค่ะ
ขอแสงความยินดีกับคุณแม่และคุณพ่อทุกท่านด้วยนะคะ
โพสต์นี้คุณโอ้โหมีคนเข้ามาแชร์กว่า สามพัน ครั้ง
แสดงความคิดเห็นอีกเกือบสี่ร้อยคอมเมนต์นะฮะ
ส่วนใหญ่แน่นอนนะครับเข้ามาชื่นชมในความน่ารักน่าชังของทารกน้อย
โดยบอกว่าเด็กน่ารักน่าเอ็นดูมากเลย
แล้วก็ยังชื่นชมทางโรงพยาบาลที่ดูแลเด็กแรกเกิดได้เป็นอย่างดี

แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ให้กำลังใจ
บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาล
แล้วก็อย่างที่บอกไปบอกว่าน่ายกย่องน่าเอาเป็นตัวอย่างจริงเลยนะฮะ
แล้วก็เฟสชิลเหล่านี้หาได้จากไหนล่ะ
ที่จะเหมาะกับขนาดของศีรษะเด็กตัวน้อยแบบนี้นะครับ
ดิฉันว่าต้องสั่งทำใหม่นั่นแหละ
นี่เวลาคุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพลูกไป
ก็จะรู้เลยว่าลูกเกิดในยุคโควิดสิบเก้านะ